เป็นเหตุการณ์ที่ผู้รับเหมาก่อสร้างไปดูข่าวนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
ขออนุญาตนะคะเป็นเหตุการณ์ความ ไม่เรียบร้อยของผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็เกิดผู้หญิงคนนึงเนี่ยลงจากรถไป ซื้อของครับ
ปรากฏว่าขาของเธอเนี่ยนะคะคือมองไม่เห็นอะ
ว่ามันมีตะแกงเหล็กที่วางเอาไว้บนถนนแล้วก็ไปเตะตะแกงเหล็ก
ได้รับบัตรเจ็บหนักต้องให้กู้ภัยมาช่วยเลยค่ะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมดูข่าว นี้ก่อนหวัด เสียวฮะ ค่ะ นี่ค่ะ
ก่อนจะไปดูเด็กติดรถดูข่าวนี้ก่อนเลย
ผู้หญิงคนนี้นะครับลงจากรถมาจะเข้าตลาดนะครับ
ที่ต้องคุกเข่าอยู่ท่าแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เหล็กเส้นมันเสียบคาอยู่ที่ข้อเท้าเหนือตะตุ่มฮะ
ก็ล็อกอยู่แบบนั้นเนี่ยลุกก็ไม่ได้นะครับ
จะขยับไปไหนก็ไม่ได้ เธอเนี่ยเจ็บแผลมากเลยนะครับ
ใครอยู่แถวนั้น เบิร์ตถามหน่อย

เสร็จบ้างไหมเคยมีช่วงจังหวะที่เสร็จบ้างไหม
ตอบเบิร์ตมาหน่อยนะเดี๋ยวเบิร์ตรออ่าน
นี่ครับคุณผู้ชมครับตรงพัทยาใต้บางละมุง
ชนบุรีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวสิริมา

คือนึกออกใช่ไหมเวลาเหมือนจะเทปูน
แล้วจะต้องมีเหล็กวางอย่างนี้เป็นตะแกรงวางเอาไว้ก่อน

เขาลงจากรถมาเขามองไม่เห็น ก็เตะค่ะ
ก็เตะ แล้วครับ เพราะคิดว่าเป็นพื้นปกติถูกไหมคะ?
แล้วเสียบทะลุข้อเท้านะฮะเธอร้องด้วยความเจ็บปวด
กู้ภัยต้องใช้ครีมตัดเหล็กนะครับ

แล้วก็ คือ ต้องปล่อยไว้แบบนี้อ้าวทำไมอะ
ต้องปล่อยไว้แบบนี้ครับแล้วก็พาไปทั้งแบบนี้
เพื่อให้คุณหมอไปผ่าตัดอีกทีนึงไม่ใช่ทำตรงนี้แล้วจบ
นี่แหละฮะนางสาวสิริมาเธอเล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอจอดรถริมถนนเดินเข้าตลาดไปหากินข้าวนะ
หากินข้าวไม่เห็นเธอบอกไม่เห็นจริง
นี่คือสภาพ ที่ ที่เกิดเหตุจะเป็นแบบนี้ ใช่ ครับแล้ว
แล้วแบบนี้นะคุณพระพรอีกอย่างนะคุณผู้ชมนะ
เดินแล้วเตะสวนเข้าไปนะ ใช่ค่ะ
มันเสียบเข้าไปตรงข้าง ดูดิ มันคืออารมณ์นั้นเลยคุณนัทพงศ์
แล้วสังเกตดูมันไม่มีไฟไม่มีป้ายเตือนอะไรเลย
คือถ้าคนมาก็ไม่รู้ก็ต้องเดินก็คิดว่ามันเป็นพื้นที่ปกติ

ครับ ลงมาจากรถอะค่ะว่าจะเข้าไปในตลาดไปหาอะไรกิน อืม
เดินมาค่ะ เดินมาแล้วไม่ไม่ทันระวัง มันไม่ อ๋อเดินมา ไม่ทันระวังนะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวนะครับไปลงพื้นที่สำรวจจุดเกิดเหตุ
พบว่าผู้รับเหมาเก็บแผงเหล็กที่เสียบขาผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่แล้ว
นะครับเหลือแค่เศษเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่ตกอยู่ในพื้นที่
แต่ แต่อะไรก็ยังไม่มีป้ายเตือนนะคุณวรพร ป้ายเตือนยังไม่มี
คืออันนี้ล้อมคอกแล้วแต่ว่าล้อมล้อมไม่ทั่วคอกแล้วล่ะ
ผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีเป็นแม่ค้าในตลาดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมเล่าบอกว่า ถนนเส้นนี้นะก่อสร้างซ่อมแซมมานานกว่าห้าปี
ยังไม่เสร็จสักทีนะครับผู้รับเหมาก็ไม่ระวังไม่มีป้ายเตือน
จนสัปดาห์ที่แล้วอ้าวมีเหตุก่อนหน้านี้เหรอ
ชาวต่างชาติคุณผู้ชมประสบอุบัติเหตุล้มฟันหัก
เพราะดีนะมีกองทรายกั้นเอาไว้ไม่นั้นก็พุ่งเข้ากองเหล็กเหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านแถวนี้เขาเดือดร้อนกันมากนะบางจุดที่เป็นปัญหานะครับ
ก็เป็นพื้นที่ชุมชนด้วยนะมี รถเข้ามีรถออกนี่ นะฮะ ค่ะ อืม
นี่รอนะเนี่ยฝาท่อระบายน้ำรออยู่เนี่ยรอเทอีกทีใช่ไหม
คือต้องตอนนี้การจราจรเหลือช่องเดียวครับนะครับ
ก็ขอฝากผู้รับเหมาให้ระมัดระวังมากกว่านี้เอาฟังแม่ค้าหน่อย
เหล็กแบบนี้ก็ได้นะปิดทับเหล็กนั้นไว้ใช่ไหม
วันก่อนฝรั่งล้มตรงเนี้ยถ้าเกิดไม่มีไม่มีไม่มีดินกั้น
มันเป็นกองดินกั้นนะนางก็คงจะทะลุลงเหล็ก
ฝรั่งนะฟันเขาหักเลยอะเขาชนเหล็กไอ้เขาชนกองกอง
กองดินตรงนั้นอะ อันตรายมันนานแล้วนะตรงเนี้ย
พี่อยู่ห้าปีแล้วยังไม่เสร็จเลยอะ ห้าปีแล้วตั้งแต่เทพประสิทธิ์มาตรงเนี้ย
เนี่ยตอนเนี้ยปีที่ห้าได้แค่ตรงเนี้ย ทรมานมากแล้วกับตรงเนี้ย
เมื่อไหร่จะเสร็จทำบ่อยเหลือเกิน นี่แหละครับ
คุณผู้ชมเขาฟ้องมาในข่าวคุณผู้ชมฟ้องมาในไลฟ์ก็ได้นะ
เขาบอกว่าถนนเทพประสิทธิ์เป็นถนนสายหลักมุ่งหน้าหาดจอมเทียนนะ
มีรถสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากแต่โครงการก่อสร้างสร้างมาหลายปี
ไม่เสร็จสักทีในข่าวจริงไหมครับ
คุณผู้ชมที่อยู่แถวนั้น และที่ผ่านมายังมีข้อพิพาทเรื่องสร้างฝาท่อสูงกว่าถนนห้าเซนติเมตร
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นมันลอยอยู่นะนะ
พัทยาชี้แจงแบบนี้ครับบอกว่า ฝาท่อระบายน้ำที่มันสูงกว่าถนน
เป็นการก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากหลังจากนี้จะต้องเทพื้นถนนให้อยู่ในระดับเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
สัญญาก่อสร้างอะรอดู เสร็จภายในปีนี้ครับ
สัญญาก่อสร้างเขาบอกเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
สัญญาณไฟหรือว่าขอป้ายที่ชัดเจนหน่อยก็จะดีมากๆจริงๆมันควรจะเป็นมาตรฐานเลยนะคะ
ว่าพัทยาเองเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ตรงจุดนี้จะชินกับพื้นที่นะคะ
นักท่องเที่ยวเองก็เยอะนะคะแล้วก็ไม่รู้กรณีความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีการรับผิดชอบกันด้วยหรือไม่นะคะ